แกออกไปทำงานทำไร่ของแกตามปกติ

พึ่งหลวงแตกรังรุมต่อยแกสลบคาที่เลย

วัวสองตัวหมาอีกหนึ่งตัวโดนพึ่งหลวงต่อยตายหมดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านโหลงปงนะคะ

ผู้ตายคือนางกะมงคลศาลนะคะ
ญาติญาติก็นำร่างมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านตามประเพณีค่ะ
ได้คุยกับนายก้าวหน้าน้องชายของผู้ตายเขาเล่าบอกว่า
เมื่อสิบวันก่อนพี่สาวไปทำงานที่ไร่ตามปกติ

ฝูงพึ่งหลวงที่ทำรังอยู่บนต้นไม้อะ
อยู่ก็บินมาต่อยพี่สาวค่ะ
ด้วยความที่อายุก็มากแล้วจะเจ็ดสิบปีอยู่แล้ว
พี่สาววิ่งหนีไม่ทันโดนต่อยสลบคาที่เลยนะคะ
พอน้องชายตามมาเจอก็รีบจุดฟางข้าวไล่ฝูงพึ่ง
ที่กำลังบินแล้วก็เกาะตามตัวพี่สาว
ตัวน้องที่ไปช่วยนั่นก็โดนต่อยไปสามสิบตัวเหมือนกันอะ
แล้วก็รีบนำพี่สาวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เมืองต้นเขาบอกว่าไม่ใช่แค่พี่สาวเขาที่โดนต่อย
แต่วัวที่ชาวบ้านล่ามกินหญ้าแล้วก็หมาเนี่ยโดนต่อยตายเหมือนกันค่ะ ก็ไปหมอก็แต่ว่าตาย เออข้างมาก็วัวตายละพี่สาวถ้ามาได้ไปหมอก็ตายเหมือนกันละ ก็ไปหมอก็แต่ว่าตายเหมือนกันละแต่มันหมอได้ช่วยหัวใจมัน ประเดี๋ยวนี้วัวก็ตาย โอ้
คือพึ่งหลวงเนี่ยมันเป็นพึ่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุด

ลำตัวมันจะยาวประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง เซนติเมตรนะคะนั่นคือรังอยู่ข้างบนนู่นเลยนะคะ
มันมักจะทำรังอยู่บนต้นไม้สูง
ลักษณะสังเกตง่ายมากคือท้องเป็นปล้องสีดำสลับเหลืองค่ะ
พบได้ตามป่าตามพื้นที่ชนบท
นิสัยคือดุร้ายเวลาต่อยเนี่ยจะเจ็บกว่าพึ่งชนิดอื่นต่อย
บางคนเรียกพึ่งเพชรฆาตก็มีเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวเราได้คุยกับน้องชายอีกคนนึงของคนตายนะคะ
คนนี้แหละเป็นคนที่ไปช่วยคนตายมาเหมือนกัน
เขาก็พาไปดูจุดเกิดเหตุบอกนี่ไงนี่ไง
รังพึ่งมันอยู่ตรงนี้เลยสูงจากพื้นประมาณห้าเมตร

แต่ชาวบ้านไปไล่กำจัดหมดแล้วตอนนี้ก็เลยเหลือแต่รังร้างนะคะ
นายสว่างน้องชายคนนี้เขาเล่าบอกว่า
จริงแล้วเช้าวันเกิดเหตุคือสิบเอ็ดมกราคม
พี่สาวเอาซากไก่ไปทิ้งท้ายหมู่บ้าน
แล้วอยู่ฝูงพึ่งหลวงเนี่ยมันแตกรังออกมาแล้วก็เลยมารุมต่อย

มันมีนกอินซีบินเข้าไปจิกกินรังพึ่งหลวงค่ะ

ใช่แล้วมันก็เลยแตกเราออกมาคราวนี้แหละ
มันไล่ต่อยคนแถวนั้นไปทั่วเลยนะคะ
วัวชาวบ้านที่ล่ามไว้กินย่าหมาชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
โดนต่อยกันไปหมดหมาตัวหนึ่งโดนต่อยจนตาย
วัวอีกตัวนึงโดนต่อยวิ่งหนีตกห้วยตายเหมือนกันค่ะ
พี่สาวเนี่ยตอนที่เพิ่งแตกรังมารุมต่อย
วิ่งแล้วแหละแต่วิ่งไม่ทันอายุอนามแกเยอะแล้ว
ก็ทำได้แค่เอาไม้ปัดป่ายสุดท้ายแกโดนต่อยจนสลบอะค่ะ

มันก็วิ่งวิ่งไปในในคลองอะแล้วก็มันก็
ลงลงตัวตัวพึ่งใหญ่นะ
ตัวที่มันแบบว่ามันมันอะไรมันดุ
มันดูมันก็วนเลยมันต้องวนวนเลย
มันจะวนประมาณห้าสิบเมตร
เมตรอะเพราะไอ้ตัววัวนี่มันล้มอยู่ในในคลองแล้ว
มันหามันเจอแล้วแล้วพอดีพี่เข้าไปปุ๊บ
มันวนมาเจอพี่พอดีเลยมันก็มาเป็นหมู่เลย
พอดีช่วงนั้นมีเฟืองมีข้าวฟางอะข้าวฟางมีข้าวฟางมีห้าสี่ห้ามัด
สี่ห้ามัดแล้วก็ผมก็ต้องจุกเอาไฟเอาไฟเผาจุดไฟนะ
แล้วก็เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปแล้วก็
พี่นั้นอยู่นี่ก็ผมเอาไฟแวดพี่มันเลย
นายสุนทรแสนวังทองอดีตผู้ใหญ่บ้านหลงปงนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ต้องกำชับแล้วก็เตือนย้ำเตือนชาวบ้านเลย
เพราะว่ามันเจอได้ตามพื้นที่ชนบทแล้วก็ในป่าถูกไหม

ชาวบ้านที่บางทีอาศัยอยู่พื้นที่ชนบทอยู่ในป่าเนี่ย
คุณต้องมองหาก่อนนะเวลาจะไปทำไร่ทำอะไร
มองดูก่อนแถวนั้นมีรังพึ่งมีอะไรไหม
ต้องระมัดระวังให้ดีเลยเวลาออกไปทำนา
หรือออกไปหาของป่าค่ะ แล้วก็มันจะเกิดอุบัติเหตุอย่างป้าคนนี้แนะนำถ้าหากมีอย่างอี้ก็สามารถป้องกัน
แนะนำถ้าหากมีอย่างอี้ก็ขอให้ แจ้งโดยผู้นำหมู่บ้าน
เพื่อผู้นำนั้นจะได้รับทราบแล้วก็จะได้แจ้งให้ทางราชการต่อไป

เบื้องต้นผู้ตายเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์นะคะ

ตอนนี้ญาติญาติอยากจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือด้านงานชาปนกิจหน่อย
เพราะว่าที่บ้านฐานะยากจนค่ะ